วงนี้งานเริ่มกลับมาแน่นแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหแทบจะไม่มีวันหยุดกันเลย
แต่หลายคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเวลาที่ศิลปินนักร้องเนี่ยเขาว่าง
เขาเอาเวลาว่างไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง
วันนี้ค่ะเรารวบตึงนะคะกิจกรรมยามว่างของเหล่าศิลปินมาฝากคุณผู้ชม
จะมีใครและทำอะไรกันบ้างติดตามจากสกู๊ปพิเศษกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่คนแรกก็ต้องยกให้กับคนนี้เลยล่ะค่ะ
หนุ่มรุ่นใหญ่ขวัญใจแรงงานพี่ไม้พิรมพร
จากอาชีพศิลปินแล้วยังหันไปทำธุรกิจอีกเยอะแยะมากมาย
โดยเฉพาะน้ำปลาร้าแซ่บไหมบอกเลยว่าใครได้ทาน
พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าดีจริงรสจริง
เต็มสิบเนี่ยไม่หักไปเลยจ้า
และถ้าพี่ไมค์ว่างจากการร้องเพลงเมื่อไหร่
ก็ผันตัวไปเป็นชาวเกษตรกรใช้ชีวิตติดดิน
ที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานีก็ตามสไตล์คนบ้าน
ไม่ว่าจะเข้าสวนผลไม้มะม่วงเอ่ยมะพร้าวเอ่ย
จับปูจับปลาส่วนอาหารการกินก็จะเข้าครัวทำเอง
กินเองง่ายตามวิถีไทยบ้านอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แบบนี้สินะที่เขาเรียกว่าซุปตาติดดิน
อีกหนึ่งหนุ่มเสียงดีขวัญใจแฟนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ
เต้ยอภิวัฒน์วัยรุ่นอีสานหน้าตาดีมาก
ตอนนี้บอกเลยว่างานแน่นตลอดทั้งเจ็ดวัน
ไหนจะทัวร์คอนเสิร์ต ไหนจะถ่ายละคร หรือแม้กระทั่งการสอนหนังสือให้กับเด็กๆลูกศิษย์ที่รัก
เวลาว่างก็จัดเต็มหากิจกรรมแก้เครียด
เริ่มจากการดูแลทำความสะอาดบริเวณบ้าน
ทั้งขุดทั้งเจาะและปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะ
แม้ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงเลยนะคะครูเต้ย
ส่วนที่เห็นจะชอบสุดก็คงจะเป็นการหวานแหที่สระครั้งแรก
ร่วมกับเพื่อนในวงโอ๊ยถึงแดดจะร้อนแค่ไหน
ครูเต้ยและผองเพื่อน สู้ตายบ่ยั่นจ้า
นักร้องจากค่ายแกมมิโกคนนี้บอกเลยว่า
เบื้องหน้าจับไมค์ร้องเพลงมอบความสุขให้แฟนเพลงแล้ว
เบื้องหลังที่ว่างจากการร้องเพลงนั้น
ขอทุ่มให้กับการกินเมนูสุดพิษดาร
ไม่ว่าจะเป็นซอยจุเอ่ยหมึกช็อตเอ่ยโอ้ my god
แต่ละเมนูนั้นเห็นแล้วเอ้ยกลืนน้ำลายตามเลยล่ะค่ะ
ขยับมาดูโหมดชาวไร้อ้อยกันสักหน่อย
เจ้าตัวบอกนี่แหละอาชีพที่พ่อแม่เลี้ยงดู
ทำให้มาเป็นเนคนรพลแกมมี่โกในวันนี้นั่นเองค่ะ
ดิฉันโหวตค่ะกิจกรรมน้องเน็กเนี่ยนัมเบอร์วันเลยค่ะ
ฉันอยากไปนอนในโครนนะคะเมื่อสักครู่แล้วก็แบบแปะป้ายเพื่อนไป

ว้ายตายอาจจะขมปากนิดหน่อยนะคะแซวเล่น
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์
จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ